คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยมากันที่คุณกะละแมบ้างโอ้โหบอกเลยว่าเธอคนนี้เนี่ยงานรุ่ง
อย่างแรกเลยก็คือต้องถือศีลห้าครบ
จริงมันเป็นขั้นพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้วนะคะ
ถ้าสื่อศีลมากกว่านั้นจะบวชแล้วนะคะคุณ แต่ถ้าไม่มีก็
ไม่ซีเรียสนะพี่แมร์บอกเอาไว้แบบนี้ชีวิตโสดเนี่ยชีก็แฮปปี้ดี
สำคัญที่สุดคือเรื่องเงิน
ถ้าจะขึ้นคานขออยู่บนคานร้อยล้าน
โอ้โหสมกับเป็นหญิงเก่งแห่งยุคเลยนะคะ
อ้าวหนึ่งก็ต้องเป็นคนดีไหม
ต้องรักษาศีลห้าบางคนชอบบอกอุ้ยศีลห้ารักษา

ที่แบบไม่โกหกโกหกตลกตะแหล
ไม่กินเหล้า คิดว่าคนอย่างนี้หายากไหมคะ
ก็ถ้าง่ายก็กูก็มีผัวไปนานแล้วไง

นี่แกก็ถ้าไม่มีหรือหาไม่ได้ก็ไม่เอา
เอาคุณคะแต่ถ้าคานมันร้อยล้านมันร้อยล้าน
มันร้อยล้าน ฉันก็อยู่ได้อะ เออแซ่

ร้อยล้านนี่น่าจะถึงแล้วล่ะป่านี้